ส่วนผู้ป่วยรายนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็น หญิงวัยหกสิบเอ็ดปีนะที่ติดโควิดนี่คือหลานนะครับ
หลานเนี่ยบอกว่าผู้หญิงคนนี้ ที่เป็นคุณป้าเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดชื่อปิยวัลนะ
สามีเนี่ยคือคุณลุงเนี่ยติดโควิดนะ แล้วเขาก็แยกกันมาอยู่นะครับ
แยกบ้านออกมาแยกที่อยู่มาจนยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
สามีของป้าเสียชีวิตทำให้ป้าอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลนะ
ต้องมีการรับเลือดทุกสองเดือนเราก็พยายามโทรติดต่อนะฮะ
คือที่น่าห่วงคือคุณป้าปียวัลเนี่ยคือเราโทรไปทั้งวันนะวันนี้
คือคุณป้าปิยวัลไม่ได้รับสายเลยฮะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็โทรไปคุยกับคุณโยเนี่ยคุณโยเป็นหลานคุณโยบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยนะ
คืออาการแย่มากไม่ได้รับเลือดด้วยจากการเป็นทาราซิเมียนะครับ
ต้องรับเลือดทุกสองเดือนล่าสุดเธอบอกเธอเพิ่งโทรคุยเมื่อแปดโมงเช้านะครับ
แต่เธอเรียกคุณปียวัลว่าอานะบอกเพิ่งโทรคุยเมื่อแปดโมงเช้า
เสียงไอตลอดเวลา จะเข้าไปดูก็ไม่ได้เพราะว่าป้าแกเป็นโควิด นะ
ก็เลยเป็นห่วงมากอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ช่วยมารับไปหน่อยช่วยหาเตียงให้หน่อยเถอะ
ประมาณเนี้ยค่ะ คือมีโรคประจำตัวเป็นทาลัสซีเมียค่ะ อืมแล้วเห็นเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะต้องไปให้ เอ่อต้องไปรับเลือดทุกสองเดือนสอง unit แล้วก็ยังต้องทานยา ทานยาประจำของของโรคอะ

คือเขาติดโควิดแล้วแต่เขาเขาเหมือนเขาไปตามนัด
คงคิดว่าถ้าเกิดสมมุติเขาบอกบอกว่าเขาเป็น

อืม แต่พอพอเขาบอกไปเงี้ยแล้วโรงพยาบาลก็เหมือนแบบไม่รับ
ประมาณว่าแบบเออให้กลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยพอรู้ว่าติดโควิด
ทีมข่าวของเราก็เลยประสานไปยังตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
พี่ตำรวจก็โอ้โหท่านก็ใจดีมาก
นะฮะท่านรีบไปดูให้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าคุณป้าปิยวัลเนี่ยอยู่ในห้องนะฮะ

นะเพราะว่าคุณป้าติดโควิดนะครับ
เอาข้าวเอายาเอาอะไรที่ต้องใช้ในช่วงนี้เอาไปให้หมดเรียบร้อยแล้ว

คืออ่อนเพลียขนาดไหนเนี่ยอ่อนเพลียถึงขั้น
รับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ไม่ไหว

หรือว่าหน่วยงานไหนที่เข้าถึงพื้นที่หรือว่ามีตรงมีเตียงเนี่ย

แขวงสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาล